ครูสลาคุณวุฒิแล้วก็ลำเพลินวงศกร
เราได้เห็นภาพแบบน่าประทับใจกันไปแล้วน้ำหูน้ำตาไหลเนาะ
น้องลำเพลินเนี่ยก้มกราบครูสลากลางเวทีเลย
คือก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปลูกศิษย์อย่างนักร้องหนุ่มลำเพลินน้ำตาแตกบนเวที
คือเกิดอะไรขึ้น คือทราบว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยคือเพิ่งมารู้นะคุณผู้ชมอยู่วงการมานานแต่เพิ่งรู้ว่าคนที่ผลักดันให้ลำเพลินเนี่ย
เพลินไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเบื้องหลังจริงแล้วคือครูสลาคุณวุฒิคุณผู้ชม
ล่าสุดนะอุ้ย เอฟ ซี แฟนคลับชื่นชมกันอีกครั้งค่ะ
หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยเขาไปเตะบอลด้วยกันนะ
พูดมาหลายเตะไว้นะ
หนุ่มลำเพลินก็เลยมอบเหรียญพระชื่อว่าหลวงพ่อเจริญวัดโนนสว่างค่ะ
จากจังหวัดอุดรธานีมอบให้กับครูสลาเลย
เพลินบอกว่าเป็นหลวงพ่อที่ลำเพลินเนี่ยเคารพนับถือเป็นอย่างมากเลย
แล้วก็ตั้งแต่กราบไหว้ บูชามามีแต่สิ่งดีๆในชีวิตเนี่ยหลวงพ่อเจริญ
ก็เลยอยากส่งต่อสิ่งดีนี้ให้กับครูสลาด้วย
อยากให้พระอาจารย์ที่เจ้าตัวนับถือคอยปกคอยปกป้องคุ้มครองอาจารย์ที่เจ้าตัวรัก
แล้วก็คือมีบุญคุณกับลำเพลินด้วยก็คือครูสลาคุณวุฒินั่นเองค่ะ ลำเพิ่มสกรด้วยครับผมก็สวัสดี อ่าพี่ๆนะครับ ชาวไทยรัฐนะครับผม ลำเพิ่นนะครับ มีโอกาสได้ไปเตะบอลกับคุณครูสลาคุณวุฒินะครับ ก็เลยถือโอกาสดีนะครับ มอบวัตถุมงคลนะครับ
กับครูสลาคุณวุฒินะครับ เป็นครูบาอาจารย์ที่ผมเคารพนับถือ ซึ่งหลวงพ่อเป็น เป็นพระที่ผมเคารพนับถือนะครับ
ที่ผมศรัทธานะครับ ในการดำเนินชีวิตของผมนั่นแหละครับผม
นี่แหละไม่เคยลืมบุญคุณ
พอรู้ว่าเขาเป็นคนผลักดันสนับสนุนเราทำอะไรตอนนี้ตอบแทนให้ได้ลำเพลินจัดให้หมด
คนกระตันยูนะคุณผู้ชมนะเห็นไหมว่ามันจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอยู่ตลอด ถูกต้องนะคะ